ครับ พันธุ์ตำรวจเอกธิติสัน อดีตผู้กำกับโจ้อายุสี่สิบเอ็ดนะคะ
ตอนที่ก่อเหตุก็คือเป็นผู้กำกับสพมนครสวรรค์นะคะ
เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสี่สิบเอ็ดนักเรียนในร้อยรุ่นห้าสิบเจ็ด
จบโรงเรียนในร้อยตำรวจเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
เข้ารับราชการที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เป็นสารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
และในปีเดียวกันปรากฏภาพสารวัตรโจ้ตอนนั้น
ขอแต่งงานสายฟ้าแลบกับดาราสาวชื่อดังอยู่สองครั้งก็มีเพื่อนฝูงคนสนิท
คนในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีแต่สุดท้ายดาราสาวท่านนั้น
ก็ไม่ได้ตกลงโปรงใจในการแต่งงานด้วยนะคะเพราะว่าจากนั้นน่ะ
ไม่กี่วันมันมีภาพสารวัตรโจ้ในตอนนั้นเป็นภาพแต่งงานกับไฮโซสาวอีกคนนึง
เป็นเจ้าของธุรกิจเต็นต์รถหรูมีภาพอุ้มลูกชายหลุดออกมา
ไฮโซสาวยืนยันว่ายังไม่ได้หย่ากันด้วยซ้ำแล้วเรื่องมันก็เงียบหายไป
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ขึ้นเป็นรองผู้กำกับอะค่ะ
รองผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดสี่
แล้วก็ย้ายไปเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองพิษณุโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
แล้วก็มาเป็นผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์เดือนกันยายนปีที่แล้ว
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีนี้ค่ะ นอกจากเป็นคนเด่นคนดังในวงการตำรวจ
ลุกคลีอยู่ในวงการไฮโซวงการบันเทิง มีฉายาด้วยนะคะ
โจ้เฟอรารี่เพราะว่าครอบครองรถสปอร์ตหรูหลายคัน
ไม่ใช่แค่เฟอรารี่หลายยี่ห้อเลยที่เป็นซุปเปอร์คาร์รุ่นพิเศษ
ราคาเป็นแบบหลายสิบล้านอะ คนที่ใกล้ชิดกับอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ย
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา ว่าอดีตผู้กำกับโจ้เป็นสายเปย์
สายเปย์หมายความว่ายังไงคือดูแลนาย
จริงแล้วก็ไม่ค่อยได้มีผลงานมากนักแต่เป็นคนที่ดูแลนายเก่ง
ครับ ตั้งแต่ขึ้นตำแหน่งสารวัตรในกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
จริงแล้วก็ไม่ได้มีผลงาน ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของลูกน้อง
เพราะเข้ามาก็ยุบชุดปรับรามยาเสพติดเดิมแล้วตั้งชุดใหม่ขึ้นมา
อันนี้ข้อมูลจากคนใกล้ชิดนะคะครับพอย้ายไปอยู่ชุดสืบสวนภูทร
อดีตผู้กำกับโจ้ พยายามใช้วิธีเค้นสอบผู้ต้องหาเพื่อเอาของกลาง
และต้องการให้เป็นที่ยอมรับของลูกน้องเพราะเคยอยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมาก่อน
จนกระทั่งเกิดเหตุครั้งล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ
ก็มีกระแสข่าวว่าอดีตผู้กำกับโจ้ กับครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ย
เหมือนกับว่าได้คุยกันแล้วก็จะช่วยห้าล้านบาท
ก็เลยคาดว่าภูมิกับโจ้เนี่ย
บอกว่าหนึ่งในคนร่วมก่อเหตุจงใจปล่อยคลิปหรือเปล่า ทำไมต้องให้ลูกน้องมาช่วยรับผิดชอบในเหตุการณ์นี้
ก็เลยไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปกันแน่ไม่แน่ใจว่าทางภูมิกับโจ้ได้ให้เงินห้าล้านบาทกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ก็มีข้อมูลในลักษณะแบบนี้ออกมามีข้อมูลว่าให้กับทางคุณพ่อ
สำหรับทางออกของผู้กำกับโจ้คนใกล้ชิดกับผู้กำกับโจ้บอกว่า
ถ้าให้คาดนะให้เดาอะนะ ว่าภูมิกับโจ้จะมีทางออกยังไง
สามทางที่ว่านี้คือหนึ่ง มอบตัวสู้คดีรับสารภาพ
สอง หลบหนีออกนอกประเทศ สาม เป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
ก็อาจจะจบชีวิตตัวเองอะไรแบบเนี้ยอันนี้คนใกล้ชิด

เพราะไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้จะไปทางออกไหนแล้ว

แต่ว่าการทำคดีนี้ไม่รู้จะเจอต่อไหม
ขยายผลไปถึงใครอะไรยังไงบ้าง

รอว่าจะสามารถขยายผลอะไรไปถึงใครอีกหรือเปล่า
จะจับภูมิกับโจ้คนนี้ได้หรือเปล่า ครับ
หรือถ้าจับได้อาจจะสิ้นสุดแค่นี้ก็ได้ใช่ไหมอ่า

ผมก็ได้เงินมาผมก็ใช้จ่ายสิ้นสุดแค่ผมนี่แหละ

หรือมันจะขยายผลอะไรได้เพิ่มเติมกว่านี้หรือเปล่า

ล่าสุดนายรัฐมนตรีนะฮะ
สั่งบอกให้จัดการให้แบบ

นายรัฐมนตรีเปิดเผยผ่านรายการแจงให้เคลียร์

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ

สั่งให้ดำเนินคดีกับภูมิกับโจ้และพวกทั้งเจ็ดคนให้ถึงที่สุด
โดยนายกย้ำว่าให้ทุกหน่วยงาน

ผู้ที่ทุจริตในหน้าที่เนี่ยต้องจัดการให้ออกจากหน่วยงานไปให้หมด
ซึ่งการกระทำใดที่มีผลกระทบต่อสังคมและประชาชน

แล้วไปใช้ตำแหน่งหน้าที่สร้างความเสียหายต่อส่วนรวม อันนี้ท่านนายกสั่งมาล่าสุดนะฮะ